เรื่องของชุดป้องกันก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ชุดป้องกันโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็มีมากมายหลายรูปแบบนะ
แบบว่าเต็มสูตรมันก็ของบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาใช้กัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ไปทำงานเขาแบบว่า work from home
เขาก็ให้เหตุผลอะไรหลายอย่างในเรื่องของการใส่ชุด
ซึ่งเวลาเราใส่ชุดเนี่ยนะฮะป้องกันเนี่ยมันมีบางชุดที่เห็นแล้วแหวกแนวไม่น่าเชื่อมันจะมีชุดแบบนี้ด้วยเหรอฮะ ในชุด

นี่มีแต่ไดโนเสาร์สองตัวค่ะ

ไม่อยากให้ตัวเองแบบผิวหนังไปสัมผัสกับสิ่งอื่น

ก้มหน่อยแหมเป็นคนหัวสูงก็อย่างนี้แหละ
ดูสิเกือบเข้าประตูไม่ได้ดู

เพราะว่าในวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับผม
อยากจะมีภาพบางภาพที่มันช่วย
เรียกเสียงหัวเราะ เรียกรอย ยิ้มให้กับคุณผู้ชม คลาย เครียด ดี

แล้วเราเนี่ยดูแล้วก็จะได้รู้สึก

มันมีหลายมุมมองชีวิตมันมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ลบ
เพราะฉะนั้นมองในแง่ดีเอาไว้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเรา